เอาละครับมาถึงช่วงที่เราจะเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณ

เราอาจจะคุ้นเคยกับเรื่องของหูฟัง
ในการที่จะเอามาครอบแล้วก็ฟังเพลงอย่างเดียว
ตอบสนองแก่ผู้บริโภคด้วยนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของหูฟังเพื่อคนรักสุขภาพ
ขณะที่โดยสารบนเครื่องบิน

เราติดตามได้จากรายงานของคุณจีรภาสุริสุขเลยครับ
ไม่ได้ผลิตออกมาเพื่อการฟังเพลงโดยเฉพาะค่ะ

สามารถใช้บำบัดบรรเทาอาการอ่อนเพลีย
จากการเดินทางโดยเครื่องบินเป็นเวลานาน
หรืออาการของแจ็คแหลกนั่นเองค่ะ
ก็ช่วยให้อาการของเจ็คแลกฟื้นตัวได้ถึงสองเท่า
ซึ่งปลอดภัยกว่าแสงอาทิตย์ค่ะ
ส่วนใครที่ชอบฟังเพลงขณะออกกำลังกาย

ถ้าเทียบกับหูฟังทั่วไปอาจแทบไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง
นำไปสู่อุบัติเหตุหรืออันตรายได้

จะใช้เทคโนโลยีการสั่นสะเทือนเข้าไปในหูข้างใน
ทำให้การฟังเพลงไปขณะออกกำลังกาย
ก็ยังได้ยินเสียงรอบข้างไปด้วยค่ะ
หน้าปัดบอกเวลาทรงกลมของเจ้า Withings Active Pop
ที่ตัวเรือนดูเผินๆเหมือนนาฬิกาทั่วไป
แต่กลับแฝงไปด้วยความอัจฉริยะ
เพราะมีตัวเซ็นเซอร์ในการตรวจวัดความเคลื่อนไหวของร่างกาย
ทั้งการเดินวิ่งหรือกิจกรรมการออกกำลังกายต่างๆ
เชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน
แถมความพิเศษของเจ้านาฬิการุ่นนี้
คือไม่มีแบตเตอรี่สำหรับชาร์จไฟ
แต่ใช้ถ่านนาฬิกาธรรมดานี่แหละค่ะ
ก็สามารถอยู่ได้นานถึงแปดเดือนเลยค่ะ

ไม่ใช่เชือกกระโดดธรรมดาทั่วไปค่ะ
เพราะสามารถเก็บข้อมูลการกระโดดของเราลงบนสมาร์ทโฟนค่ะ
แถมยังแสดงจำนวนรอบของการกระโดดของเรา
ให้เห็นขณะที่เรากำลังกระโดดอยู่ด้วยค่ะ
สมาร์ทโลปหรือเชือกกระโดดอัจฉริยะ
สามารถบันทึกรอบของการกระโดดขณะที่ใช้งานไว้ได้ค่ะ
พร้อมกับติดเซ็นเซอร์ไว้ตามด้ามจับ
เพื่อตรวจจับความเคลื่อนไหวขณะใช้งาน
รายงานผลไปยังสมาร์ทโฟนค่ะ
เครื่องชั่งน้ำหนักที่บอกข้อมูลมากกว่าตัวเลขน้ำหนักของเรา
เพราะสามารถเก็บดัชนีมวลกาย

ทำให้ผู้ใช้งานอย่างเราสามารถวางแผนการออกกำลังกายได้อย่างถูกต้องค่ะ
นวัตกรรมสินค้าไอทีที่มีการพัฒนาให้มีความไฮเทคมากยิ่งขึ้น
ผู้ผลิตส่วนใหญ่ยังคำนึงถึงความต้องการของตลาด
สินค้าไอทีปีนี้จึงเห็นสินค้าที่ตอบรับกับเทรนด์รักสุขภาพมากขึ้นค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

จากชีวิตได้เติมเต็มความทันสมัยแล้ว
ชีวิตยังแข็งแรงด้วยเทรนด์ของสุขภาพไอทีด้วยนะครับ